แต่ยังไงซะเมื่อวานนี้มันก็มีบางเหตุการณ์เกิดขึ้นนะที่
โอ้โหหลายคนเขาฮือฮาเลยนะ
จริงโดยเฉพาะน้องหนูบอกว่าเพิ่งเกิดมาเนี่ยเพิ่งจะเคยได้ดูสุริยุปราคา
แม้จะไม่ใช่แบบเต็มดวงก็ตามแต่มันก็น่าตื่นตาตื่นใจ
ดวงจันทร์มาบังพระอาทิตย์ก็ทำให้เราเห็นเป็นเซี่ยวเหมือนวงแหวน
ประเทศไทยก็ดูได้หลายพื้นที่นะคุณนะ
ต้องไทยรัฐทีวีของเราก็รายงานมานะทั้งคุณทัศนัยมาจากสงขลาใช่ไหม
ส่วนในกรุงเทพหลายคนก็เห็นหลายคนก็ถ่ายรูปกลับมา

จริงซึ่งสุริปราคาเนี่ยนะหลายพื้นที่เขาก็จะเรียกต่างกัน
อย่างอีสานบ้านดิฉันก็จะเรียกกบกินเดือน

กบกินเดือนก็เป็นการเปรียบเทียบนะเป็นคำโบราณที่เขาเรียกกันมา
เวลาที่ดูกบกินเดือนได้ด้วยอย่างชาวบ้านนะคะเขาจะมีการตีเกราะเคาะปี๊บตีให้มันเสียงดังปังปังปังปังนี่แหละ

ใช่ไม่ได้วงดนตรงดนตรีอะไรหรอกค่ะคุณ

ให้มันมีเสียงดังในช่วงเวลาที่สุริยุปราคาเกิดขึ้น
เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
แล้วนั่งตีตากแดดอย่างนี้ไม่ร้อนเหรอเนี่ย

แบบนี้เลยคือเคาะตามความเชื่อเลยเหรอคะ

แล้วเนี่ยเราอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ชาวลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีไง เนี่ย อ๋อ

ผู้สื่อข่าวของเราแล้วก็เอามาบอกกันนะครับว่า
ช่วงของการที่เกิดเหตุการณ์นี้นะ

โดนกิน ก็คือเหมือนกบกินเดือนจริงนั่นแหละ
แล้วนอกจากเคาะปี๊บแล้วนะยังเคาะอย่างอื่นอีก
เคาะผลไม้ค่ะคุณ
อุดมเนี่ยแกเล่าให้ฟังบอกว่าคนโบราณเขาเชื่อกันว่า
การที่นำไม้ไปเคาะพวกบรรดาผลไม้ชนิดต่างที่อยู่ในบ้าน
หรือกระทั่งอยู่ตามเรือกสวนไร่นาเนี่ยนะ
เพราะว่าจะทำให้ไม้ผลเหล่านั้นออกลูกดก

ตอนที่เขาไปเคาะเขาพูดไงรู้ไหม ยังไงคะ

ดกดกใหญ่ใหญ่ เออดกดกใหญ่ใหญ่เออ ดกดกดกดกใหญ่ใหญ่

นี่เพลงซิงเกิ้ลใหม่ของคุณเหรอคะ?

การที่เขาเคาะปี๊บเนี่ยนะเขาเชื่อว่ามันเป็นการรับขวัญพี่น้อง
นั่นก็คือพระราหูกับพระอาทิตย์ที่มาเจอกันไงคะ
หรือว่าอีกหนึ่งความเชื่อก็คือ
เพื่อไม่ให้เกิดการกลืนกินดวงอาทิตย์จนมืดดับไปทั้งดวง
ก็เลยพากันตีเกาะเคาะปี๊บให้เกิดเสียงดังป้องขึ้นมานั่นเอง
นี่เป็นความเชื่อของชาวโบราณชาวบ้านของเขาแต่ละท้องถิ่น
เขาก็เชื่อแตกต่างกันออกไปเรียกแตกต่างกันออกไปเหมือนกันค่ะ
ส่วนใครนะพลาดไม่ได้ดูรอบนี้อีกทีปีหน้า
อีกทีปีหน้า ใช่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนประเทศไทยจะดูได้ รอปีหน้านะ
แล้วไปเคาะได้เลยนะ ตีปงตีปี๊บก็ได้หรือจะ ไป ก็ไปดูกันเคาะ
เคาะยังไง ดกดกดกดกใหญ่ใหญ่ใหญ่ดกดกดกดกใหญ่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ที่ต้องเคาะหัวตัวเองแล้วพูดดกดกใหญ่ใหญ่ดกดกใหญ่
คือให้ผมดก สมองใหญ่ๆใหญ่ๆจะได้ฉลาด
ต้องเคาะไปไม่ต้องไปเคาะผลไม้
เคาะตัวเองเนี่ยดกใหญ่ดกใหญ่ทุกวันนี้เป็นไง
ไม่ต้องรอสุริยุปราคา เคาะตอนนี้เลย ทำไม
นี่ไงทุกวันนี้ใหญ่เลยเนี่ย หน้าใหญ่ เออต้องเคาะเคาะ